ไม่งั้นถ้าไม่งั้นก็เอาบอร์ดขึ้นถ้างั้นนะถ้าไปทางนู้นนะ ให้พยาบาลถามก็ได้ ต้นทางที่ไหนต้นทาง ต้นทางที่ไหนคะ

ครับ ปานกลาง สิบสามคนก็บาดเจ็บปานกลาง ตอนนั้นตอนนั้น
รถไปหนึ่งคนนะครับต้องประจำรถไปหนึ่งคนเวลาจะเคลื่อนย้ายอะไรจะ

ตอนนี้ก็ยังยังยัง
มาก่อนมาก่อน